ก่อนเลยอดีตตำรวจเกษียณแล้วนะคะยศเนี่ยเป็นถึงร้อยตำรวจโทนะ
ก็ตั้งใจว่าจะทำธุรกิจกับเพื่อน
สามคนร่วมหุ้นกันจะทำธุรกิจบ่อปลาอ่า
ลงเงินไปแล้วเรียบร้อยไม่เท่ากันนะมีหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็ก

แต่ลงเงินไปหกเดือนผ่านไปเอ๊ะกิจการเปิดไม่ได้สักทีค่ะ
ครึ่งปีแล้วพอทวงถามเงินก็ถูกบ่ายเบียงมันยังไม่ได้เปิดกิจการ
ยังคืนเงินคืนทุนไม่ได้ล่าสุดครั้งสุดท้ายไปคุยกัน
ก็ไม่รู้คุยกันที่ท่าไหนนะคะพอไม่ได้เงินอดีตตำรวจเกษียณคนนี้ค่ะ
เดินกลับไปที่รถหยิบปืนมาแล้วยิงใส่เพื่อนหมดแม็กซ์ตายค่ะ
บ่อปลาที่ยังไม่ได้เปิดกิจการ ของเงินที่ลงหุ้นด้วยกันคืนน่ะเหรอ
ใช่ค่ะสองหมื่นห้าพันบาท สองหมื่นห้าพันบาท สองหมื่นห้า
โอ้แต่ยิงกันตายเลย ยิงกันตายแล้วหมดแม็กซ์เลยค่ะแปดนัดรวด
ตำรวจนครบานหนองค้างพลูก็ต้องเข้าตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงอยู่ที่ริมบ่อน้ำไม่มีชื่อ
เนื้อที่เนี่ยสิบไร่ได้ค่ะเขาบอกว่าเป็นเบาะน้ำที่ปลูกบัวขนาดใหญ่
ขออภัยเนื้อที่เนี่ยสิบเจ็ดไร่นะคะ
พบศพของนายสาธิตเขียวขจิตอายุห้าสิบสี่ปี
หรือว่านายแคะอาชีพเนี่ยเป็นคนรับเหมาถมที่ดินค่ะ
ก็เจอบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมตามลำตัวแปดนัดกระสุนฝังในนะคะ
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ทั้งหมดแปดปลอกด้วย

สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตตำรวจค่ะ
ร้อยตำรวจโทชวลิตแท่นทอง หรือว่าหมวดช้างนะคะ
อายุหกสิบสี่ปีเขามีฉายาว่าดาบช้างสื่อแปด
เป็นอดีตตำรวจกองกำกับการสืบสวนนครบานแปดค่ะ
แต่ว่าเกษียณอายุราชการไปแล้ว ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ตายเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ซุ้มไม้ไผ่แบบนี้
นี่เราจำลองภาพให้ดูเห็นเลยคุณผู้ชม
ผู้ตายก็นั่งอยู่ที่ซุ้มไม้ไผ่คุยโทรศัพท์กับลูกชายอยู่
ตรงใกล้กับบ่อน้ำที่ตั้งใจจะเปิดกิจการนี่แหละ
แล้วหมวดช้างค่ะขับรถมาเลย
ขับรถมานี่ขับมาถึงปุ๊บลงจากรถ
แล้วก็เดินมาคุยกับผู้ตายนายสาธิต
ขับแอคคอร์ดสีดำมาเนี่ยเดินดุ่มแล้วก็พูดคุยกัน
ทวงถามบอกสองหมื่นห้าเมื่อไหร่จะได้
แล้วทำไมกิจการมันเปิดไม่ได้สักที

เพราะว่าแว่วมาว่าเมามาด้วยดาบช้าง
เดินกลับไปที่แอคคอร์ดสีดำรถตัวเอง

กลับมาอีกครั้งพร้อมปืนเก้ามอมอในมือแล้วยิงเลยอะ
จ่อยิงระยะแบบนี้ค่ะแปดนัดซ้อน แปดนัดคือหมดแม็กซ์ค่ะรัวหมดแม็กซ์กระสุนฝังใน แปดนัดเลยเหรอ
เพื่อนตายคาบ่อปลาแล้วถึงค่อยเดินกลับไป

ยังคงเห็นรอยเลือดกระจายอยู่ทั่วซุ้มไม้ไผ่เลย
ตรงนี้เนี่ยเขากำลังเกาะสร้างเตรียมพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ชมบัวในบ่อขนาดใหญ่ด้วย
นายเทิดศักดิ์ถ้วยทองคำวัยห้าสิบสี่ปีนี่คือหุ้นกลาง
เป็นหนึ่งในสามคนที่ร่วมหุ้นจะทำธุรกิจบ่อปลาด้วยกัน
เขาบอกหกเดือนก่อนเนี่ยเราสามคนที่เป็นเพื่อนกัน
มีตัวเขาคือเทิดศักดิ์มีนายสาธิตผู้ตายแล้วก็ดาบช้างคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ลงทุนกันไปทั้งหมดนายเทิดศักดิ์ลงไป หกหมื่นห้าพัน
ส่วนนายสาธิตผู้ตายเนี่ยลงไปหลักแสนบาท
ตกลงกันว่าเดี๋ยวเรามาพัฒนาพื้นที่กันนะ
ถมดินเลี้ยงปลาแล้วเปิดร้านอาหารเล็กกัน
แต่อย่างที่บอกอะหกเดือนผ่านไปมันเปิดไม่ได้สักทีอะ
ดาบช้างเองแกก็อยากจะถอนทุนคืนแล้วอะเพราะเหมือนเงินไปจมอยู่
เมื่อวานวันเกิดเหตุดาบช้างก็เลยมาพบกับนายสาธิตตรงนี้
คุยเรื่องธุรกิจอย่างที่บอกจะเอาเงินคืนอะสองหมื่นห้าถ้าไม่เปิดก็คืนมาเถอะ
แต่มันคืนไม่ได้ค่ะแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าดาบช้างมีอาการเมาสุราด้วย
แล้วก็เลยเกาะเหตุแบบนี้ถามว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสนิทกันหรือเปล่าสามคน
หรือเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนไหม
เทิดศักดิ์บอกว่าจริงแล้วผู้ตายกับหมวดช้างไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันเลยนะ
แต่เป็นคนพูดจาตรงตรงโผงผางโผงผางหน่อยแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกัน
อย่างที่บอกว่าดาบช้างเนี่ยเป็นหุ้นเล็กสุดในสามคนเพราะว่าลงไปแค่สองหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยนายเทิดศักดิ์บอกว่าก็เคยคุยกันแล้วว่าเออเดี๋ยวคืนให้
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปโมโหอะไรถึงขั้นกระหน่ำยิงจนเกือบหมดแม็กขนาดนั้น
เสียใจนะที่เพื่อนต้องมาตายแบบนี้เพราะเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
แล้วมาตายด้วยเรื่องเงินสองหมื่นห้าพันบาท
ซึ่งเขาบอกว่าปกตินายเทิดศักดิ์ตัวเขาเนี่ยแล้วก็เพื่อนคนอื่นมักจะมานั่งพัก
นั่งเล่นริมเบาะช่วงเย็นแบบนี้อยู่แล้วแต่เมื่อวานเพราะเอิ้นไม่รู้โชคดีหรือยังไง
ไม่ได้แวะไป ครับ เขาบอกถ้าไปสงสัยคงโดนด้วยเหมือนกัน ก็ไม่น่าจะมีมูลเหตุอะไรอย่างอื่น แต่ผมคิดว่าเขาคงจะ
กันทุกวันอยู่แล้วมันผ่านไปผ่านมากันทุกวันอยู่แล้ว

แค่คนเดียวเขาก็อยู่กันสองคนพ่อลูก แล้วทำแล้วก็ยิงเขาตายไปคนแล้วลูกเขาอยู่คนเดียวผู้ชาย

ซึ่งตอนนี้ทางญาติญาติแล้วก็นายเทิดศักดิ์เองนะคะ
เดินทางไปรับศพนายสาธิตที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหนองแขมแล้วในส่วนของคดีความค่ะ
ร้อยตำรวจเอกนพัศกลทองแสง
รองสารวัตรสอบสวนสนหนองค้างพลูบอกว่า
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอาญาตลิ่งชัน
ออกหมายจับร้อยตำรวจโทชวนิตผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ

ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือโดยไม่มีเหตุอันควร
โดนข้อหายิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ
แต่ว่ามีข่าวแว่วมาเหมือนกันนะคะว่า
อาจจะมีการติดต่อมาขอเข้ามอบตัว
เขาถึงบอกไงว่าคนที่สนิทกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ

เงินทองให้ยืมกันเนี่ยทะเลาะกันทุกราย
มันก็เป็นปัญหาขึ้นจนได้นะครับ